เหตุการณ์นี้ยังไม่ทันจะออกสู่ถนนเลยฮะแค่สตาร์ทเครื่องเท่านั้นแหละครับ
เกิดอุบัติเหตุแล้ว แค่สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องนะ
คือรถเนี่ยพุ่งชนเข้าไปนี่ฮะด้านหลังของเราครับ
คือรถเสียหายคันอื่นก็เสียหายบ้านเรือนก็เสียหาย
ทั้งที่รถคันต้นเรื่องเนี่ยเตรียมจะขับไปทำความสะอาด
แล้วจะไปทำบุญอยู่แล้วเชียว มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
กวาดไปกี่คันแล้วครับเนี่ย อ้าว ตำรวจมาแล้วครับ โอ้โห
เหตุการณ์นี้ครับคือกระบะสีขาวนะครับ
เป็นคันที่เกิดเรื่องก็คือคันนี้แหละฮะพุ่งชนบ้านของประชาชน
บ้านเนี่ยเสียหายไปหนึ่งหลังเห็นไหมฮะผนังร้าวเลยนั่นน่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยบ้านอ่างแก้วครับอำเภอหนองใหญ่ที่ชนบุรี
แล้วก็มีรถยนต์คันอื่นเสียหายรวมแล้วสี่คันครับ
มีรถเก๋งด้วยแล้วเขาก็ดูสิครับจอดติดกันตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ตำรวจตรวจสอบแล้วโชคดีว่าไม่มีใครเจ็บ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าโอ้โหตกใจเหมือนกันทำไมจู่ๆกระบะคันนี้คือถอยมาแล้วก็ชนเข้าไปในบ้านคน
แล้วก็รถคันอื่นที่เขาจอดนิ่งอยู่ใช่ไหมครับ แต่ในความโชคร้าย ชาวบ้านบอกว่าอยากจะลุ้นโชคดี
บ้าง ลุ้นอะไรอะ เออมันมีแต่ความเสียหาย เขาบอกว่า ค่ะ อะไรอะ ใช่ ดูดิ

ดูเลขทะเบียนคุณขวัญคุณผู้ชมช่วยผมดูหน่อย

สภาพ นี่สภาพความเสียหายนะ

มันจะมีเลขที่มันซ้ำกัน

นี่นี่คันกลางสามสี่เห็นจริง

ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะทำไมมันมีเลขสามสี่เลขสี่สามในรถที่มันเกิดความเสียหายรวมๆกันเนี่ย
หลายคันเหลือเกิน เอาแปลกเหมือนกัน
เดี๋ยวขอเอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหน่อย
กุมภาพันธ์นี่ชาวบ้านมองแบบนี้นะฮะ
แต่คนขับเนี่ยโอ้เขาไม่อยากจะลุ้นอะไรด้วยแล้ว
ตอนนี้คือคบขวัญหนีดีฝ่อเลยอะ
อายุยี่สิบเก้าครับเป็นผู้หญิงเธอบอกว่าตั้งใจจะขับรถเนี่ยนะฮะ
ออกจากบ้านเตรียมที่จะนำไปล้างทำความสะอาด

แต่เหมือนกับว่าคือคันเร่งมันค้างแล้วก็เบรกไม่อยู่
คุมรถไม่ได้พุ่งชนกระหน่ำเลยครับ

มันเหมือนว่ามันเร่งมืดเองแล้วหนูเหยียบเบรกแล้วแล้วเบรกมันไม่อยู่ เนี่ยเป็นทางยาวเลยล้อรถหนูอะ เป็นทางยาวเลยแล้วก็มาที่สุดที่ตรงนี้ ใช่

ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเหมือนกัน หนูก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าวันเนี้ยหนูตั้งใจเออจะเอารถมาล้างพรุ่งนี้จะไปทำบุญ ก็คือจะไปปิดทอง แต่ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นค่ะพี่
คือการเล่าของเธอคือเข้าใจว่าแม้ว่ามันจะไม่ได้มีใครบาดเจ็บสาหัส
หรือมีการสูญเสียนะแต่ว่าเดาว่าเธอคงตกใจมาก
บ้านก็พังดูสิครับเนี่ยเห็นไหมประตูพังเศษปูนเกลือนเลยอะ
รถคันอื่นก็บุบเสียหายอีกต่างหาก ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนคนขับอีกครั้งนะครับ
ก่อนที่จะว่ากันด้วยเรื่องราวทางกฎหมาย
แล้วก็การเยียวยาชดใช้รับผิดชอบช่วยเหลือกันต่อไป

ฟาดเคราะห์แล้วก็ทุกคนต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ใช่